กลายเป็นดราม่าแบบไม่รู้ตัว
สำหรับหนิงปณิตาหลังเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจดีเจมะตูม
พร้อมชื่นชมว่าสิ่งที่ตูมทำคือเจ๋งมาก
ล่าสุดคุณหนิงปณิตาได้ออกมาชี้แจงถึงความหมายที่ต้องการจะสื่อ
จากการส่งคอมเมนต์ไปให้กำลังใจเพื่อน
วันนี้อะกระแสสังคมกลับมาตีเธอเธอรู้สึกยังไงบ้างหนิง
เดี๋ยวนะ วันที่หนิงเข้าไปจริงๆหนิงก็เขียนชี้แจงใน ไอ จี ไว้แล้วอะนะ ว่า ฮะ
ว่า เอ่อที่หนิงไปเขียนเนี่ยหนิงเขียนวันที่มะตูมเขาอัดคลิป
แล้วก็ออกมาแจ้งให้ทุกคนรับรู้
คือสิ่งที่หนิงเขียนเนี่ยหนิงก็บอกเขาว่าเออเจ๋งอะ
คำว่าเจ๋งในที่นี้คือเขาอะออกมายอมรับ
แล้วก็บอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่ามันคือโอเค
แล้วก็ให้เขาให้กำลังใจตัวเองหนิงไม่ได้มีความหมาย
อะไรใดๆทั้งสิ้นว่าเจ๋งเพราะว่าพ่อไปจัดงานปาร์ตี้หรือว่าอะไร
คือหนิงว่ามันก็ผิดที่หนิงเองแหละที่หนิงเขียนแล้วมันสั้นๆไป
คือหนิงว่าหนิงก็หนิงว่าหนิงมีสติพอนะที่หนิงจะไม่ไม่ไป

คือนาทีนั้นเขาร้องไห้ ใช่ป่ะ ว่าเขาติดโควิดอืม อืม
แล้วเขาก็ออกมายอมรับออกมาบอกให้ทุกคนเนี่ย
ไปรักษาตัวดูแลตัวเองใครที่อยู่ใกล้เขา
ให้รีบดูแลตัวเองนะหนิงก็บอกเออเจ๋งอะแมนแมนออกมายอมรับ
อะไรอย่างเงี้ย ความ หมายของหนูคืออย่างนั้น แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆคือแค่นั้นเลย อืมอืมฮะ
แต่นิงอาจจะเขียนภาษาที่มันสั้นไปอะ
อยากจะบอกอะไรกับคนที่วันนี้แน่นอนเขาพร้อมจะทัวร์ลงเราพวกเราตลอดเวลาอยู่แล้ว
อยากจะบอกอะไรกับรถทัวร์ อืม เออ
ไม่บอกอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละคนสามารถที่จะตีความไปได้
คือถ้าจะผิดก็ผิดที่เราเขียนไม่เคลียร์และไม่ชัดเจนละกัน
เพราะฉะนั้น เพราะว่าแต่ละคนก็สามารถที่จะคิดกันไปได้ใน
เพราะตัวหนิงเองหนิงไปอ่านข้อความนั้นย้อนหลังคือถ้าใครไม่ได้ดูคลิป อืม
ไม่ได้ดูคลิปและไม่ได้รู้ว่าหนิงเม้นในคลิปไหน
คนก็อาจจะไปตีความได้ต่างจิตต่างใจคือหนิงไม่ว่าใครอยู่แล้ว
ตัวหนิงเองเนี่ยหนิงเขียนในสถานการณ์ไหน
สถานการณ์ที่หนิงรู้ว่าเฮ้ยเพื่อนเราอะร้องไห้ออกมา
บอกว่าเป็นโควิดกำลังจะเข้าไปรักษาตัว
ใครอยู่รอบตัวให้ดูแลตัวเองให้แบบว่าไปตรวจนะ
เราก็เออเจ๋งคืออาจจะตกไปคำอะว่าแมนแมนยอมรับ
หรืออะไรก็ว่าไป แล้วก็ส่งกำลังใจให้เพื่อนประมาณนั้นอืม
สรุปต้องให้หนิงยืนยันอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าโอ้ยมีดารานักร้องไปร่วมงานวันเกิด
มะตูมมีไหม เท่าที่หนิงคุยกับมะตูมเนี่ยนะคะ
มะตูมยืนยันว่าไม่มีดาราไปร่วมงานนะ แต่ตัวหนิงเองเนี่ยเอาจริง เมื่อ อืม
ตั้งแต่เมื่อวานมั้งก็ติดต่อมะตูมไม่ได้เลย
รู้จากข่าวเหมือนกันว่าปิดมือถือเพราะว่าเครียดมากพอสมควร
ติดต่อมะตูมไม่ได้เลยเหมือนกันตั้งแต่เมื่อวานเป็นแอบเป็นห่วงอยู่ อืมฮะ
เคนะฮะนี่ก็หนิงปณิตาเราโทรกันสดๆอย่างเงี้ยแหละฮะนะฮะ

ขอบคุณค่ะคุณมดดำขอบคุณค่ะคุณรถเมย์
หล่อนแต่งหน้าฉ่ำกว่าฉันทำรายการอีกนะ
ฉันถ่ายรูปโปรโมทชุดเสื้อผ้าให้
เอ๊ะนึกว่าอยู่บ้านแต่งหน้าฉ่ำขนาดนี้ก็ต้องไว้ก่อนนะ

ขอบคุณค่ะพี่หนิง ฮะอะก็สด
สดนะฮะจากคุณหนิงปณิตาโอเค